วันนี้มาเริ่มกันประเด็นกับที่มีคนร้ายก่อเหตุเข้าไปยิงกระหน่ำ
สองสามีภรรยานักธุรกิจตลาดโรงเกลือเสียชีวิต
วันนี้ญาติก็เดินทางไปรับศพทั้งสองคนกลับไปประกอบพิธี
ส่วนตำรวจนั้นยังคงเร่งรวบรวมหารักฐานในการจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดี
ครอบครัวของนางสายันจันทานักธุรกิจในตลาดโรงเกลือจังหวัดสาแก้ว
แล้วก็นายพิพัฒน์ตั้งพงทองซึ่งเป็นสามีครับ
เข้ารับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
หลังถูกคนร้ายฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมในบ้านพัก
โดยผลการตรวจชนะสูตรศพพบว่านางสายันถูกอาวุธมีดแทงทะลุ
หัวใจปอดแล้วก็เส้นเลือดแดงใหญ่ด้วยครับ
ส่วนนายพิพัฒน์นั้นถูกอาวุธมีดแทงทะลุปอดขวาตับแล้วก็เส้นเลือดแดงใหญ่
จนทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
โดยลูกชายของผู้ตายยอมรับว่าไม่ทราบสาเหตุ

ต้องให้ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นมีความขัดแย้งส่วนตัวกับใครบ้าง

ส่วนจากการสอบสวนคนงานในบ้านเนี่ยนะคะ
เล่าแบบนี้บอกว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย
อาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวบนเนื้อที่ประมาณเก้าไร่
มูลค่าเกือบห้าสิบล้านบาทค่ะ
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุก็เข้ามาทำงานตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ตัวเองสังเกตเห็นว่าบ้านเงียบผิดปกติ
ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปดูภายในบ้านพักพบ
จมกองเลือดเสียชีวิตซะแล้วนะคะ
ส่วนที่ประตูหลังบ้านพบศพนางสายันถูกแทงเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
ส่วนสาเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็สันนิษฐานไว้สองประเด็นหลักแล้วค่ะ
คือเรื่องแรกเรื่องของความขัดแย้งธุรกิจค้าขายในตลาดโรงเกลือ แล้วก็อีกเรื่องน่าสนใจคุณทัศนัยเป็นความขัดแย้งทางด้านการเมือง เนื่องจากว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็มีนักการเมืองนะ พยายามที่จะติดต่อทาบทามให้ผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยช่วยเหลือสนับ
เป็นหัวคะแนนเสียงให้แต่ว่าคล้ายกับว่าผู้ตายเนี่ย
เหมือนว่าปฏิเสธไปนะ อ่านะฮะก็ยังไม่มีการตัดประเด็น
ได้ทิ้งไปส่วนความคืบหน้าทางคดีครับพันธุ์ตำรวจเอกสมศักดิ์
บุญประเสริฐนนท์ผู้กำกับการสพครองหาดเรียกประชุมชุดสืบสวน
สอบสวนนะครับให้เข้มงวดช่องทางการเข้าออกตามแนวชายแดน
ซึ่งขณะนี้ก็ยังขาดประเด็นบางประเด็นเนื่องจากคนร้ายสวมถุงมือ
จึงไม่ได้ทิ้งรอยนิ้วมือแฝงเอาไว้ขณะเดียวกันก็มีบรรยายงานว่า
มีการพูดคุยกันในวงของผู้ใกล้ชิดทราบว่านางสาวสายันนั้น
ปล่อยเงินกู้ด้วยแล้วก็ปล่อยให้กับผู้ที่กว้างขวางคนหนึ่ง
เป็นเงินนับสิบล้านบาทแล้วก็ระยะหลังนั้นก็มีการทวงหนี้กันบ่อยครั้ง
ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นใหม่ที่พูดถึงกันว่า
อาจจะเป็นสาเหตุของการถูกฆาตกรรมในที่เกิดขึ้นทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ